ไปดูอีกสักพักแล้วกันนะฮะวันนี้ก็เปิดปราศัยใหญ่โค้งสุดท้าย
วันสุดท้ายที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับใช้สถานที่ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งนะครับ
ในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับพักอนาคตใหม่นะครับ
โดยชูนโยบายเรื่องการเลือกอนาคตใหม่อย่าให้ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณคารินกมุตโยธินนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากเวทีของพักอนาคตใหม่ครับ
เรียกได้ว่าเข้มข้นดุเดือดกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงวินาทีนี้ครับท่ามกลางพี่น้องประชาชนกว่า
เก้าพัน คนภายในอาคารกีฬาเวทหนึ่งครับและอีกวิ
นาทีอีกไม่นานจากนี้ครับนายธนทรจึงรุ่ง
มืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่จะขึ้นมาปราศัยใหญ่โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ เดี๋ยวไป
สว่างรำไรขึ้นมา นั่นคือการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ขอให้เราใช้แสงสว่างริบหรี่รำไรอันนี้
ออกไปจากการเมืองไทย มีนา เราอยากเลือกตั้งสี่มีนาสืบทอดอำนาจเราจะเอายี่สิบมีนาเป็นเครื่องมือในการส่งพลเอก
กลับบ้าน พี่น้องครับ เห็นความสำคัญของการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมหรือยัง การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
ผมให้นิยามมันว่าเราต้องใช้การเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อสามยุติ ยุติที่หนึ่ง ยุติการสืบทอดอำนาจ
ของคสชไม่ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี
กฎหมายของหัวหน้าคสชใช้เอาไม่อยู่เต็มไป
นยุทธศาสตร์รัฐธรรมนูญหกสิบพวกนี้หมายความว่าอะไรต่อให

ประยุทธ์กลับบ้านได้แต่มันมีวิญญาณของพลเอกประยุทธ์ยังอยู่กับเราดังนั้นจัดการการสืบทอดอำนาจคสชไม่ใช่แค่ยุทธ
ประยุทธ์แต่ต้องหยุดมรดกบาปของคสชที่ขีดที่เขียนทิ้งไว้กับ

คือการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญแบบอารยชน ที่ผ่านมาประเทศไทยเปลี่ยนรัฐธรรมนูญแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนเอาโจรออกมายึดอำนาจการปกครองเอาทหาร
มายึดอำนาจการปกครองแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญเขียนใหม่ ทำแบบนี้ยังทำกันได้ แล้วทำไมเราจะให้ประชาชนมาขีดมาเขียนรัฐ
นี่คือสิ่งที่พรรคอนาคต